มาละเอ๋ยมาละหว่าห้าให้ห้าให้ถามดวงรู้ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ที่ครอบครัวพาปวดหัว ส่วนใครในครอบครัวจะทำให้ปวดหัว
ก็รีบไปจัดอันดับกันรัวเลยไหมล่ะเอ้าไปโลดอันดับห้าราศีกรกฎ
ชาวกรกฎนี่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะพื้นฐานดวงจัดว่าโอเค
แต่สิ่งที่จะทำให้ปวดหัวเลยคือลูกอะไม่ใช่แค่บุตรหลานอย่างเดียว
แต่รวมไปถึงลูกน้องที่สนิทชิดเชื้อเหมือนคนในครอบครัวซึ่งอาจจะก่อปัญหาให้หนักอกหนักใจได้
แค่ระวังระวังไว้ก็พอเพราะพี่กรกฎจะปวดหัวในระดับบีบสิวเท่านั้น
อันดับสี่ราศีสิงศ์พี่สิงห์นี่สับดวงเขาเรียกว่าดวงดาวเข้าบ้าน
คือจะมีเพื่อนหรือคนในครอบครัวขอย้ายเข้ามาอยู่บ้านสาเหตุเช่นบ้านไฟไหม้น้ำไม่ไหล
หัวใจร้าวรานจนบางทีอยากจะไล่ออกจากบ้านด้วยความรำคาญ
แต่ถ้าอยากไล่แล้วไม่กล้าไล่ ให้หลีลองใช้ความโหดของหลีไล่ดูก็ได้นะ
อะลองดูแฮ่แฮ่ไม่ละกลัวอะยังอิอิอันดับสามราศีมีน
ชาวราศีมีนมีเรื่องหนักอกหนักใจเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวเช่นสุขภาพกายสุขภาพใจ
ลามไปถึงความดื้อดึงตามสไตล์คนสูงวัยที่อาจจะหนีเที่ยวเปรี้ยวซ่าขากัง
เลยไม่ขนาดนั้นหรอกมังเอาเป็นว่าใส่ใจญาติผู้ใหญ่ของท่านให้ดีๆก่อนที่จะสายเกินไป
แบบหลีที่ไม่ได้มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณของคุณพ่อสตีฟ จ็อบเลยแน่แน่
อันดับสองราศีกุมก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับพี่ราศีกุมก่อน
เพราะชาวกุมนี้มีเกณฑ์ที่จะมีลูกเย่เย่หรือไม่ก็จะได้เลิกคลอดเร็วๆนี้
โอ้โหบางคนนี่บอกยังงกอยู่เลยนี่คนอื่นเขาจะมีลูกกันแล้วเหรอ
เอาเป็นว่าการมีลูกก็จะทำให้ปวดหัวมากขึ้น แต่ก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขขึ้นแน่นอน
ใช่ไหมล่ะอันดับหนึ่งราศีเมทุนยกตำแหน่งปวดหัวเรื่องครอบครัวให้พี่เมทุนไปเลย
แต่ข่าวดีก็คือจะมีลูกหรือได้เลิกคลอดเร็วนี้เหมือนพี่กุม
แต่สิ่งที่ตามมาหนักกว่าพี่กุลคือเรื่องเงินการย้ายที่อยู่
การจัดการที่หนักมือเกินไปบวกกับความชุนละมุนวุ่นวายเรื่องอื่นอื่น
ทำให้อันดับหนึ่งตกเป็นของพี่เมทุนอย่างไม่มีข้อกังขา
เอ้าปรบมือให้พี่เมถุนพร้อมยื่นยาดมให้ดมกันรัวไปเลย
ตารางมากับห้าอันดับราศีที่จะมีเกณฑ์ครอบครัวพาปวดหัว
ใครมีครอบครัวเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กก็ช่วยแชร์ให้ครอบครัวดู
แล้วแซวใส่หนึ่งทีว่านี่จะมาทำให้ฉันปวดหัวกันไปทำไมอะ
แม้ถึงแม้หลีจะไม่มีครอบครัวแต่หลีขอบอกเลยว่า
ครอบครัวเป็นพื้นฐานสำคัญของสังคม ถ้าครอบครัวดี สังคมก็ดี
เรามาช่วยกันดูแลครอบครัวของเราถึงแม้ปวดหัวก็ต้องสู้นะ
หลีเป็นกำลังใจให้ทุกคนงอกเป็นไมค์เท่ตลอดเลยนะหลีนี่
เอาล่ะวันนี้พอแค่นี้สำหรับวันนี้ลีลาไปก่อน
สวัสดีมีชัย I love you.